แล้วก็ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปอย่างเราสนใจเรื่องของการกระจายวัคซีน
ถ้าดูตามแผนของทางสบคที่เมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินเนี่ย
ออกมาชี้แจงว่าแผนการกระจายวัคซีนที่เสนอโดยปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นอย่างไร
เราดูกันเลยว่าตามแผนของกระทรวงเขาเสนอมาว่าอย่างไรบ้างนะครับ
คือเมื่อวัคซีนเดินทางมาถึงไทยวันนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ใช่ไหมฮะพอถึงไทยแล้วจะเข้าสู่ในขั้นตอนของการเก็บในคลังวัคซีน
เพื่อรอผลตรวจความปลอดภัยและผลตรวจคุณภาพของวัคซีน

จากนั้น ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จะส่งวัคซีนไปยังโรงพยาบาลเป้าหมาย
โดยเบื้องต้นก็คือพื้นที่สีแดงและสีส้มนะครับ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
จะมีการแจ้งให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับทราบ
ว่าท่านพร้อมไหมในการที่จะฉีดวัคซีนนะครับ
วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันประวัติศาสตร์เลยคุณ
จะเริ่มมีการฉีดวัคซีนให้กับคนไทย
ในเข็มแรกหรือโดสแรก
นี่คือเรื่องของไทม์ไลน์ในการกระจายวัคซีนนะครับ

ถึงวันที่เท่าไหร่อย่างไรแต่ที่แน่ประชาชนแล้วก็กลุ่มเสี่ยงเนี่ย
จะได้รับการฉีดวันที่หนึ่งมีนาคม
ดังนั้นมาดูเรื่องของการกระจายไปยังกลุ่มเป้าหมายรายจังหวัดบ้าง

กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

จะได้รับการกระจายวัคซีนให้พื้นที่สมุทรสาครคือ เจ็ดหมื่น โดส
บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า แปดพัน โดส
เจ้าหน้าที่ผู้สัมผัสผู้ป่วยอีก หกพัน โดส
ผู้มีโรคประจำตัว สี่หมื่นหกพัน โดส
และประชาชนทั่วไป หนึ่งหมื่น โดส
อันนี้สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดคือสมุทรสาคร
กลุ่มที่สองคือพื้นที่ควบคุมแปดจังหวัด
กรุงเทพสมุทรสงครามนนทบุรีสมุทรปราการ
ปฐุมธานีนครปฐมตากแล้วก็ราชบุรี
กรุงเทพได้รับการจัดสรร หกหมื่นหกพัน โดสคุณ
ปฐุมแปดพันโดสนนทบุรีหกพันโดส
สมุทรปราการ หกพัน โดส ตากเน้นเฉพาะแม่สอด ห้าพัน โดส
นครปฐม สามพันห้าร้อย โดส สมุทรสงคราม สองพัน โดส
แล้วก็ราชบุรี สองพันห้าร้อย โดส
ส่วนกลุ่มที่สามกลุ่มจังหวัดนะฮะคือพื้นที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม
คือจังหวัดชมบุรี สี่พันเจ็ดร้อย โดส ภูเก็ต สี่พัน โดส
แล้วก็สุราธานีที่อำเภอกเกาะสมุย สองพันห้าร้อย โดส
แล้วก็ที่จังหวัดเชียงใหม่อีก สามพันห้าร้อย โดส
รวมทั้งหมดทั้งสิ้นในสามกลุ่มจังหวัดนี้ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โดส
แล้วเหลือไว้ทำไมอีก หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย โดสคุณ เอาไว้สำ

ที่เข้ามาในบ้านเราวันนี้ สองแสนโดสนะครับ
แน่นอนว่ากลุ่มสามกลุ่มก็คือที่จะได้ฉีดก่อน
คลากรทางการแพทย์ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่

แล้วก็ผู้มีโรคประจำตัวและกลุ่มประชาชนทั่วไป
สำหรับประชาชนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ

วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับได้กล่าวถึงวัคซีนซิโนแวคว่าถือว่าเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยซึ่งข้อมูลการรับวัคซีนค่ะ
พบว่ามีการทดลองในกลุ่มอาสาสมัครที่รับวัคซีน
กลุ่มอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีซึ่งจะให้ประสิทธิผลที่ดี
ดังนั้นนะครับก็จะปลอดภัยต่อคนกลุ่มนี้
แต่ว่าสำหรับคนที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปเนี่ย
ผลการทดสอบการศึกษาการทดลองยังมีไม่มากนัก
ดังนั้นซีโนแวคที่เข้ามาบ้านเราก็ยังใช้ในการ
ให้กับกลุ่มคนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีเท่านั้น
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่อายุมากกว่านั้น

ดังนั้นคุณผู้ชมดูกันหน่อยไหมคะ

ซีโนแวคมาถึงแล้ว สองแสนโดสถูกไหม

จะมาถึงที่บ้านเราเนี่ยตอนบ่ายโมงวันนี้นะคะ

ทำไมข่าวของซีโนแวคจะเข้าบ้านเราเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตจังเลย

บอกว่าก่อนหน้านี้คือมันมีดราม่า

เขาเห็นความสำคัญของการป่วยและติดเชื้อในบ้านเรา

ในเดือนมีนาคมจะได้รับอีก แปดแสนโดส
แล้วก็เดือนเมษายนอีกหนึ่งล้านโดสนะครับ
เป็นคนแรกก็คือนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่
รายงานว่าเดี๋ยวนายกจะฉีดที่บำราชนราดูน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาก็คือวันเสาร์นี้
เดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศกันอีกทีหนึ่งด้วย
อันนี้คือการเข้ามาของวัคซีนทั้งสองแบรนด์สองยี่ห้อ